มีเหตุการณ์ไฟไหม้ค่ะที่ตลาดนะคะเป็นตลาดขนาดใหญ่และถือว่า
เป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่เลยนะคะที่ โคราชค่ะ นี่ค่ะค่ะ เนี่ย
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังให้เจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงพยายามควบคุมเพลิงอยู่นะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ในรอบปี
สั่งการระดมรถดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะตลาดนี้นะคะอยู่ใจกลางเมืองเลย
อยู่ใกล้อนุสวรีย่าโมเลยนะคะที่นครราชศรีมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าเหมือนกับว่าในตลาดเนี่ย
จะมีพวกถังก๊าซหุงต้มอยู่เยอะ
เพราะตลาดก็จะมีพวกอาหารของกงของกิน เวลาไฟไหม้เนี่ย

ค่ะ แล้วก็ไฟไหม้แบบไหม้เร็วไหม้แรงด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ย ข้อมูล ล่าสุดบอ กว่าความคิดคุ้มเลยนะขออนุญาต ห้าสิบบาท
ไฟไหม้เกินครึ่งของตลาดแล้ว
ลมแรงด้วยควบคุมเพลิงยาก
ตอนนี้กำลังหาทางควบคุมเพลิงอยู่นะคะ

คนที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้ข้อมูลเรามาได้นะคะ

ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณโดยรอบตลาดกิมเฮง

กลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มนะคะ